เพราะเป็นนุ่มโสดค่ะก็เลยถูกจับตามองจริง
สำหรับหนุ่มตีอาเล็กธีรเดชนะคะ
เมื่อวันก่อนคนเห็นควงสาวไปเดินห้าง
หลายคนสงสัยโอ้ใครกันนะนะคะ

ยืนยันเป็นแค่น้องสไตลิสที่สนิทกันเท่านั้น
ส่วนที่ยังไม่เปิดใจให้รักครั้งใหม่นะคะ

พร้อมกับยอมรับว่าบางครั้งก็คิดถึงความทรงจำดีที่ผ่านมาค่ะ
ยังไงคะเล็ก

ไม่ทุกคนก็เธอกำลังโสดไง

ตอนนี้ไม่มีครับผมข้ามผมไปเถอะ
พุ่งตรงว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากตั้งแต่ต้นแล้ว

ต้องก้าวต้องก้าวผ่านไปให้ได้เล็กเชื่อ

เรียกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบเราต้องมีย้อนกลับไปคิดถึงบ้างอยู่แล้ว

เราก็ต้องเข้มแข็งแล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตของเรา

ปรับทุกข์หรือว่าอยากรู้จริงๆใครปอบใครกันแน่นะคะไปฟังค่ะ กินข้าววันนั้นอร่อย
ก็ไม่เศร้าเนอะเล็กไม่ได้พูดเสียงคนอื่นเสียง
ใครไม่รู้ไปดูใหม่ เพราะเราเอาเอาตัวเองให้รอดก่อนเอาตัวเองให้รอดก่อนไม่น่าไปปลอบใครหรอก
ไม่ได้นัดกันไปปรึกษาไม่ใช่

เออน่ารักดีนะคะก็สู้ๆต่อไปแล้วกันนะเรื่องความรักค่ะ ใช่